เปรูแหล่งอารยธรรมโบราณเก่าแก่ของอินคาที่นักท่องเที่ยวใฝ่ฝันถึง
แหล่งเรียนรู้ที่สำคัญถึงผลกระทบของสิ่งแวดล้อม
จากฝีมือของมนุษย์จากอดีตจนถึงปัจจุบัน
หนึ่งในโอกาสการค้าและการลงทุนของไทยในอเมริกาใต้
เจาะประเด็นเปรูกับผมชัยรัตน์ถมยา สิบสี่ เมษายน ยี่สิบสามนาฬิกาทางไทยรัฐทีวี